แต่ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้คุณผู้ชม

คุณพ่อท่านหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปี

แต่ก่อนที่จะไปทำงานเนี่ยก็คือเอาลูกใส่กระเป๋าด้านหน้าค่ะ
จังหวะจะเลี้ยวรถเข้าเนอร์เซอรี่อยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งมาอย่างเร็วเลยนะคะพุ่งชน
น้องเสียชีวิตนะคะ น้องสิบเอ็ดเดือนเสียชีวิต
โอ้โหนี่รายเดอร์ต้องมาช่วยกันปลอบ ใจสลายอะ
ใช่ใจสลายจริงค่ะโอ้พี่เขาดูดิร้อง
แล้วลูกวัยสิบเอ็ดเดือนคือน้องก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกอยู่แล้วนึกออกไหมคะ

จังหวะที่อีกคันหนึ่งมาชนดอมรู้ไหม
คือแต่ละคนเนี่ยกระเด็นไปคนละทิศคนละทางจังหวะชนเนี่ย
น้องหล่นมาจากกระเป๋าด้านหน้าของคุณพ่อ
แล้วหัวกระแทกพื้นน็อกพื้น

คุณพ่อเนี่ยชื่อว่าคุณพ่อปฏิวัติกันภูมิอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ห่มร้องไห้แบบนี้นะคะ

ตัวเองเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ก่อนเกิดเหตุจะพาลูกชายใส่เป้สะพายไว้ที่หน้าอก
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเองนั่นแหละค่ะ

อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณยี่สิบเมตร
เมตรจะถึงเนอร์เซอรี่อยู่แล้วอะค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุลักษณะเป็นทางโค้ง
จุดเกิดเหตุก็คือถนนคู่สร้างประชาอุทิศ
ทางโค้งหมู่บ้านสุขเจริญสองอำเภอพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรปราการนะคะตรงนี้แหละทางโค้งตรงนี้แหละ

คุณพ่อจอดรถกลางถนนเพื่อจะรอเลี้ยวเข้าซอย

จังหวะนั้นรถมอเตอร์ไซสีดำของคู่กรณี

พยายามจะแซงรถกระบะที่วิ่งนำหน้าแต่แซงไม่พ้นค่ะ

รถมอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ยพุ่งมาชนด้านหน้ารถของคุณพ่ออย่างจังเลยนะคะ
จนกระทั่งแต่ละฝ่ายก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
แล้วจังหวะนั้นศีรษะของลูกของคุณพ่อกระแทกพื้นอย่างจังเลยนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบวิ่งมาช่วยเหลือมาดูแล
กู้ภัยมาถึงพยายามยื้อชีวิตแบบสุด
พยายามปั๊มหัวใจช่วยน้องแต่ไม่เป็นผลสำเร็จนะคะ
เพราะว่าที่สุดแล้วน้องเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสพพระสมุทรเจดีบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ

คือจะเชิญคุณพ่อปฏิวัติไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
แล้วตำรวจจะลงพื้นที่ไปสอบปากคำคู่กรณีซึ่งก็เจ็บเหมือนกัน
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะคะ